องหน้าจอนี่อยู่ด้านหลังดอมเนี่ยค่ะ นี่คือโฉมหน้าของหลานที่เมายาคลั่งยาและเอามีดอะ โอ้โฮ
ฟันแขนตาจนแขนขวาตาขาดตานอนตายเลือดท่วมอยู่ในบ้านเลยคุณผู้ชม
ตอนที่ตำรวจไปจับไปจับกลุ่มตัวคือตอนแรกเขาหนี
แล้วพอไปเจอสุดท้ายนอนหมดสติอยู่ค่ะเดี๋ยวดูตอนที่ตำรวจจับกลุ่มหน่อยค่ะ

นอนหลับเฉยใช่ไหม นอนแบบไม่ได้สติอยู่ใช่ไหม หลับเหรอฮะ
เจ้าหน้าที่พยายามปลุกเรียกเขย่านะเนี่ยดูสิให้พลิกตัวมา
ผู้ชายคนนี้ค่ะคือธีรยุทธ์สายสินอายุยี่สิบแปดปีค่ะ
เขาเมายาเขาคลั่งเขาอารวาสแล้วเอามีดเนี่ยนะไปฟันตาน่ะ
คุณตาสิงเพชรรักอายุแปดสิบเอ็ดแล้วค่ะ
ตาเนี่ยโดนฟันจนแขนขาแขนขวานะขาดเลือดไหลนองเต็มพื้นบ้านคุณผู้ชมเห็นไหม
ที่เราเบลออยู่ตรงนั้นนะคะเสียชีวิตอยู่บนแคร่ในบ้านที่กระบี่นะคะ
ชาวบ้านเขาเล่าให้ฟังว่าหลังจากที่ธีรยุทธ์เนี่ยนะฟันตาฆ่าตาแล้วเนี่ย
ธีรยุทธ์วิ่งหนีหายไปหลังบ้านตำรวจตามมาถึงค่ะ
ก็กระจายกำลังค้นหาจนไปเจอธีรยุทธ์เนี่ยนอนแบบไม่ได้สติอยู่อยู่ในบ้านนะคะ
อยู่ในสวนปามห่างจากบ้านหลังนี้ที่ฆ่าตาประมาณแปดสิบเมตร
ทีนี้ตอนนั้นน่ะธีรยุทธ์หลับใช่ไหม ตำรวจก็พยายามปลุกแหละ
เขาก็ยังไม่ได้สติหรอกเพราะว่าคงจะเสพยาไปเยอะ
พอไปดูตามเนื้อตามตัวของธีรยุทธ์อ๋อมีคราบเลือดของตา
ก็ต้องคุมตัวธีรยุทธ์มามาสอบอะนะคะทีนี้ก็ถามธีรยุทธ์ไปด้วย
ไหนมีดมีดที่ใช้แทงตาฆ่าตาอยู่ไหน
ยังหามีดไม่เจอนะคะแต่ค้นบ้านธีรยุทธ์ตรงนั้นค้นหมดเลย
เจออะไรแทนรู้ไหม ห่อยาบ้า อะไรฮะ โอ้โหโป๊เชะ
แล้วพอพูดว่าห่อเนี่ยมันไม่ได้มีเม็ดเดียวหรอกคุณผู้ชม
เปิดไปดูเนี่ยมีอยู่สักสองร้อยเมตรได้
นี่คือไม่ใช่แค่เสพแล้วไหม เออนี่ครอบครองแล้วล่ะ
ใช่ค่ะทีนี้ผู้ใหญ่บ้านบอกแบบนี้นะ
ผู้ใหญ่ธรรมนูลบอกว่าเมื่อเช้าชาวบ้านมาแจ้ง
ว่าตัวธีรยุทธ์เขาคุ้มคลั่งจากการเสพยานั่นแหละ
อารวาสเอามีดไปฟันตาที่อยู่ในบ้าน
ผู้ใหญ่บ้านทำยังไงก็รีบแจ้งตำรวจให้มาจับเลยนะคะ

ซึ่งตัวของนายธีรยุทธ์เนี่ยเขาเสพยามานานแล้วนะ
ไม่เคยมีการเอาตัวไปบำบัดเลย
คงจะคลั่งแหละแล้วก็เสพยาเกินขนาดนี้
ตอนที่ตำรวจจับกลุ่มใส่กุญแจมือนะ
แล้วตอนที่ตำรวจเอาตัวเขาเดินไปเนี่ยโอ้โหแววตาเขายังแข็งกล้าวอยู่เลยอะค่ะ
เบื้องต้นตำรวจก็จะต้องส่งศพของคุณตาเนี่ย

แล้วเดี๋ยวรอให้ญาติมารับกลับไปประกอบพิธีทางศาสนา
ส่วนนี้ค่ะตัวของนายธีรยุทธ์
ก็คุมตัวไปที่สภเมืองกะบี่นะคะ

เขาเรียกว่าอะไรเออต้องให้ได้สติก่อนอย่างนี้เหรอ?
แล้วก็สอบสวนดำเนินคดีต่อไปนะคะ
โอ้โหเรื่องฤทธิ์ของยาเสพติดเราอ่านมาแต่ละข่าว